บายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง
สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ อยู่กับทอนไซบัวเลย

คุณนุ๊กสุธิดานั่นเองนะคะโอ้โหวันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนกันถึงที่เลยที่นี่ก็คือ
ซึ่งก็เป็นยิมออกกำลังกายนี่แหละ ใช่
เป็นเจ้าของเลยดูแลที่นี่เลย ใช่ค่ะ
มี partner อยู่ สาม คนนะคะ
เท้าความไปยุคนั้นเลย เก้าสิบ ความฮอตฮิตของคุณนุกนี่ถือว่าเป็นสาวตัวเล็กที่ฮอตมากโดยเฉพาะเพลงถอนสายบัวเลย ค่ะ
ที่มาที่ไปค่ะเพลงนี้ยังไงบ้าง
ถอนสายบัวนี่ก็น่าจะเป็นเพลงแบบเพลงสุดท้ายเลยของอัลบั้มที่ได้เริ่มอัดค่ะ
แต่พออัดเสร็จแล้วก็ได้เป็นเพลงแรกที่เอามาโปรโมท ตอนนั้นอ๋อเหรอคะ

แปดเดียวค่ะกินได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ

ชีวิตปัจจุบันตอนนี้ก็คือมีครอบครัว ค่ะมีมีลูกทั้งหมดกี่คนคะ ค่ะ

ไม่ทำเป็นไงบ้างคะชีวิตตอนนี้ครอบครัวก็
ชีวิตครอบครัวก็ดีนะคะน่าจะลงตัว
แบบว่ามีความพอดีซึ่งกันและกัน

คือนุ๊กก็ไม่ชอบให้คนที่มาติดเราตลอด
หรือมาโทรตามหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
บางทีแบบต่างคนต่างอยู่มีโลกของตัวเอง
แต่ว่ารู้ว่าเออกลับบ้านเจอกันหรืออะไรอย่างนี้ดีกว่า
แล้วก็มาถึงธุรกิจล่าสุดเลย
ตัวเล็กขนาดนี้มันจะสนใจอะไรการออกกำลังกาย
งงมากเรานอนสวยที่บ้านไม่ได้เหรอคะ?
จริงๆอะไม่ไม่ได้อยากจะทำเป็นธุรกิจเลยค่ะ
แต่ว่าชอบในการออกกำลังกาย
แล้วเวลาเราชอบอะไรเราจะรู้สึกว่าไม่ควรเอามาทำเป็นธุรกิจ
เพราะเวลาที่ทำปุ๊บอะเราจะ passion เราจะหมด
ความชอบเราจะหมดละมันจะกลายเป็นงานอะไรเงี้ย
คือจริงชอบออกกำลังกายแต่อยากให้สามีมีงาน
ใช่ แล้วเราจะได้มีใช่ไม่งั้นอะ
โลกสองใบมันจะมารวมเป็นโลกใบเดียวกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเราก็ต้องสร้างที่เนี่ยเป็นโลกของเขาให้เขาอยู่
ที่นี่ก็จะแบบว่ามีคลาสที่คุณฮากิมสอนแล้วก็เป็น signature ของที่นี่
ก็คือการที่ใช้น้ำหนักตัวเรายกตัวเอง
กับยิมนาสติกมาผสมกัน
ถ้ามีแฟนมาทักทายคุณนุ๊กว่าสบายดีหรือเปล่า

ทำไงถึงได้อยู่คงกระพันสามสิบกว่าปี

ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว
ชั่วชีวิตคนเรามันก็ต้องมีทั้งล้มทั้งลุกเนาะค่ะ
แล้วก็มีทั้งเรื่องราวที่มีความสุข
แล้วก็มีทั้งเรื่องราวที่เศร้าหมองนะคะ
เราก็พยายามจะอย่างแรกเลยคือ
พยายามตั้งสติแล้วก็ยืนอยู่บนความถูกต้องละกัน
อะไรที่เราทำผิดพลาดไปแล้วไม่เป็นไรเราก็แก้ไขใหม่
แล้วก็ดีที่สุดคือเพื่อน
ถ้าเรารู้ว่าคนไหนดีเพื่อนคนไหนดีอย่างนี้ค่ะ
พยายามคีบเก็บไว้ใกล้ๆตัว
ถ้าเพื่อนคนไหนที่ที่ไม่ดีเราก็รักษาระยะ
แล้วก็ไม่สร้างศัตรูก็คือดีที่สุด
บันเทิงไทยรัฐไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
ให้กระเป๋าเดินทางคุณนุ๊กค่ะ จริงเหรอคะ?
ลึกเผื่อไว้เดินทางออกกำลังกายนะคะ

และวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณนุ๊กสุธิดามากด้วยนะคะ

ถ้าเรารู้ว่าคนไหนดีพยายามคีปเก็บไว้ใกล้ๆตัว
ถ้าเพื่อนคนไหนที่ที่ไม่ดีเราก็รักษาระยะ
แล้วก็ไม่สร้างศัตรูก็คือดีที่สุด